เอาพาคุณผู้ชมไปที่อุดรธานีกันหน่อยนะคะมีใครรู้จักฤษีตั้มกันหรือเปล่า
ฤษีตั้ม ฤษีตั้มมีใครเคยไปปรึกษาหารือให้ช่วยเรื่องของขลังเรื่องอะไรไหม
ยังไงเพราะมีผู้หญิงคนนึงเขามาร้องผ่านสื่อบอกว่าช่วยด้วยเขาถูกฤษีหลอก

หลอกเงินไปเนี่ยรวมรวมแล้วเอาจริงจริงเป็นล้านเลยค่ะนี่คือรือสีตั้มหรือที่เขาเรียกกันว่า
รือศรีพ่อปู่ฤษีอุดรมหาหมุณีชัยพักดีนะคะ

เอาชื่อยาวมากเลยค่ะเรียกฤษีตั้มแล้วกันจะได้จำง่ายนะคะ
คือผู้หญิงคนนี้ที่มาร้องผ่านสื่อเนี่ยคือคุณสิริพรประพานะคะเธอบอกว่า
เธอเนี่ยรู้จักกับรือสีตั้มที่พัทยามากว่าสิบปีแล้วถือเป็นลูกศิษย์กับอาจารย์ที่สนิทสนมกันเลย
ปีหกสามเธอมีสามีเป็นชาวเนเทอร์แลนด์ปีหกสามสามีเธอเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็มีปัญหาเรื่องมรดกสี่แปลงที่ดิน ห้าสิบถึงหกสิบ ไร่ที่สามีเธอเนี่ยซื้อไว้เป็นชื่อเธอแล้วก็ทำสัญญาเช่ามาหลายสิบปี
เธอก็เลยแต่งตั้งทนายความเป็นผู้จัดการมรดกแล้วก็เล่าเรื่องนี้เหมือนเชิงปรึกษาให้กับฤาษีตั้มฟัง อืม
ของฤษีตั้มแสนห้าเขาบอกเป็นค่าดำเนินการ
และสักพักก็มาขอเพิ่มอีกเธอก็เอารถยนต์รถไถ
แล้วก็ที่ดินไปจำนองกันยาหกสามค่ะ
โอนเงินไปให้อีกแสนกว่าบาทรวมรวมแล้วสามแสน
และฤษีตั้มพาพวกมาอยู่กินที่บ้านเธอค่ะ
เธอก็ใช้คำว่าเลี้ยงดูก็คงได้อะเพราะว่าออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด
แล้วทุกอย่างมันก็เงียบไหนบอกสามเดือนจบได้โฉนด
เธอเลยทวงถามความคืบหน้านะคะแต่ฤษีตั้มก็อ้างบอกว่า
เออมันกำลังประชุมกับผู้หลักผู้ใหญ่อยู่นะ พอถามบ่อยเข้าก็ไม่รับสาย
ปิดเครื่องเธอเลยมั่นใจว่าหลอกแล้วแน่โดนหลอกแน่
แล้วเธอบอกก่อนหน้านี้ฤษีตั้มเนี่ยเคยเอาเข็มกลัดที่ระลึกมาขายในราคา
ชิ้นละสามพันบาทจะขายให้เธอสามสิบชิ้น
บอกว่าถ้าใส่ติดตัวแล้วชีวิตจะดีนะเธอก็เลยช่วยซื้อไปสองชิ้น
เป็นเงินหกพันบาทมีแชทเป็นหลักฐานด้วย มีแหวนเต่าอีกค่ะ
แหวนเต่าที่ฤษีตั้มบอกว่าเบื้องบนสวรรค์เนี่ยเข้าทรงประทับปลุกเสกมาให้เลยนะ
นี่ต้องใส่นิ้วชี้ข้างซ้ายนะจะมีอำนาจวาสนาบารมี
เธอก็เช่าบูชามาในราคา สองพันห้าร้อย บาท และฤาษีตั้มคนนี้ก็ชอบเอาซองกฐินผ้าป่ามา
เออบอกบุญนะให้ทำบุญอย่างนั้นอย่างนี้เธอบอกรวมรวมเงินที่โดนหลอกไปเนี่ย
อะเป็นล้าน ที่แปลกคือฤาษีตั้มชอบอ้างตัวเองเป็นร่างทรง
แบบแอบอ้างเบื้องสูงอะค่ะ พฤศจิกายนปีหกสามเธอเลยบอกไปแจ้งความดีกว่า
ไปแจ้งความที่สพศรีธาตุอุดรธานีแต่คดีไม่คืบหน้าเลย
ก็เลยไปร้องศูนย์ดำรงธรรมที่อุดรธานี เพราะชาวบ้านหลายคนก็ถูกหลอกในลักษณะนี้เหมือนกัน
เขาบอกว่าเขามีผู้หลักผู้ใหญ่ใช่ไหมคะเป็นนายพลนายพันธุ์อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่เขาก็แอบอ้างชื่ออีกคนนึงอย่างนี้ค่ะพันเอกค่ะ
ค่ะเขาแอบอ้างคุณพี่เขาอย่างเงี้ยค่ะ แปลกของเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็แต่งตัวเหมือนคนที่เป็นทำงานอยู่แล้วทำงานทหารอยู่แล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็มีใบอะไรมาให้พี่ดูส่งมาให้พี่ดูใบเกี่ยวกับรอว่าที่ร้อยตีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็หน่วยงาน ของสายทหารรับเขาก็ส่งให้พี่ดูอย่างนี้ค่ะ
ให้พี่เชื่อถือไปอีกแล้วอาจารย์พี่ก็พูดให้พี่ฟัง
อย่างนี้พี่ก็เชื่อถือไปอีกพี่ถึงได้เชื่อใจเขาทุกอย่าง
สำหรับพ่อปู่ฤษีอุดรมหาหมุณีชัยพักดีหรือว่าฤษีตั้มเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าพอไปตรวจสอบข้อมูลดูเนี่ยมีการทำพิธีเกี่ยวกับความเชื่อเยอะมาก
ครับนี่ไหนจะมีการครอบครูแล้วก็คลิปนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นพิธีอะไร
แต่เขาปิดไฟมืดหมดเลยนะคะจุดเทียนแล้วอยู่ก็เหมือนทำให้ไฟมันลุกพลึบขึ้นมา
แล้วก็สวดคาถาค่ะนี่ เหมือนพ่นไฟไหมฤษีพ่นไฟอย่างนั้นไหมคะ
ที่เขาจะอะไรนะอมแอลกอฮอลหรืออมอะไรไว้ในปากใช่ไหม
เออเนี่ยแล้วก็ท่องบทสวดอะไรสักอย่างไม่รู้ ให้ไฟมันฟู่อย่างนี้
แล้วก็ยังมีอีกพิธีหนึ่งค่ะไม่รู้เขาเอาอะไรขึ้นมาจากขันน้ำมนต์เป็นลักษณะ
ยาวสีขาวขุ่นอันนี้เป็นพิธีครอบครูนะคะครอบครูก็เอา
พ่นไฟก็เอาแล้วก็เป็นพิธีอะไรไม่รู้ที่หยิบของขึ้นมาจากขันน้ำมนต์อันนี้ค่ะ
นี่ใช่ไหม ใช่เป็นแบบยาวสีขาวขุ่นลูกศิษย์นี่ชูกันเกือบสุดแขนเลย
แล้วฤษีตั้มก็แค่นั่งมองเห็นไหมแล้วก็ขยับปากมุบมิบมุบมิบมุบมิบมุบมิบ เขา เออไม่รู้จริง
เหมือนเหมือนเหมือนผ้าไหมพี่อุ๋ย ไม่รู้อะไรเขา เขาคงเอาลงไปทำพิธีในขันน้ำมนต์แล้วก็ดึงขึ้นมา
อะไรแบบนั้นแล้วทีนี้มันมีอีกพิธีหนึ่งที่มีการเอาเครื่องมาตั้งเครื่องเส้นเครื่องไหว้อะไรอย่างนี้ค่ะมาตั้ง
มีน้ำอัดลมมีผลไม้ แล้วก็มีชื่อของยศพันตำรวจโทสพหนึ่งมาร่วมพิธีด้วย
เป็นสำนักร้างมุงด้วยสังกษีอะค่ะ

พระพรมแม่พระธรณีบีบมวยผม
แล้วก็เป็นฐานคอนกรีตที่เตรียมจะปั้นพญานาคแบบนี้
เขาบอกว่าที่ดินนี้เป็นที่ของเขาเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่สองงาน
ช่วงนั้นเห็นมีคนมียศมีสีมาหาอยู่เรื่อยเลย

อ้างว่าจะเอาไปลงทุนทำสำนักลือสี

เพราะมารู้อีกทีว่ารือสีตั้มเนี่ยนะ

ผู้เสียหายนี่เป็นสิบคนเลยอะ
คุณแซคก็เลยต้องคุยกับฤษีตั้มแล้วล่ะ
ฤษีตั้มนี่ชื่อจริงเขาคือวีรยุทธ์ชัยพักดีนะคะอายุสามสิบเก้าปี

เขาบอกแซ็กฟังพี่พี่ไม่เคยโกง
ไม่เคยโกงเงินคนอื่นเลยเรื่องของเรื่องเป็นแบบนี้
พี่เนี่ยรู้จักกับพันเอกท่านหนึ่งเป็นข้าราชการทหาร
และพันเอกคนนี้มาตีสนิทอ้างบอกว่าสามารถดำเนินการเรื่องกฎหมายเซ็นซ้ายดูหนีต่างๆนานาได้
แล้วเพราะเอิญตอนนั้นน่ะผู้เสียหายเขาก็มาปรึกษาเรื่องมรดกที่ดินของสามีชาวต่างชาติพอดี
พี่บอกเออเออพี่น่าจะช่วยได้แหละเพราะว่ารู้จักกับพันเอกไง
เขาบอกเขามีเส้นสายเขาบอกเขาดำเนินการกฎหมายอะไรสักอย่างได้อะ
และทุกการโอนเงินของผู้เสียหายไปที่พี่เนี่ย
พี่ก็จะโอนต่อไปให้กับพันเอกทุกครั้งรวมแล้วก็หลักแสนนั่นแหละ
พี่ก็โดนพันเอกคนนี้หลอกมาเหมือนกันก็ตอนนั้นน่ะเขาบอกเขาอ้างว่าเขาฝากทหารได้
ขอเงินค่าดำเนินการตั้งแต่สามหมื่นถึงหลักแสนรวมแล้วก็เกือบล้าน
แล้วคนที่โดนก็ไม่ใช่ใครอื่นก็เครือญาติพี่ทั้งนั้นแหละ
จนมีนาคมปีหกห้าพี่ก็ไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมให้ตรวจสอบวินัยและพฤติกรรม
ซึ่งตอนนี้กองทัพบกเขาตั้งคณะกรรมการสอบมาตั้งแต่ปีนั้นแล้วล่ะ
แต่มันยังเงียบอยู่เลยแล้วเจ้าตัวก็ยังรับราชการทหารอยู่ด้วย
พันเอกคนนี้คงไม่พอใจละมั้งที่พี่ไปร้องให้สอบวินัยก็เลยให้ผู้เสียหายมาดำเนินคดีแจ้งความแบบนี้
ส่วนเรื่องที่ผู้เสียหายบอกว่าพี่ชอบไปเป็นร่างทรงแอบอ้างเบื้องสูงอะไรนั่นใช่ไหม
ไม่จริงไม่เคยเป็นหรอกร่างทรงอะไม่เคยแอบอ้างใครเลยด้วย
เข็มกลัดนี่ก็ไม่ได้ขายให้นะให้ด้วยความเมตตาเหรียญเนี่ยได้มาจากลูกศิษย์อีกที่นึง
นี่ หลังจากนี้พี่ก็จะเตรียมดำเนินคดีกับนางสิริพรประภาให้ถึงที่สุดเหมือนกัน เพราะเขาใส่ร้ายพี่
เขาปั่นกระแสสมอง มาดามเป็นเครื่องมือของเขาเลยตอนเนี้ย
ก็คือคนเสียหายกับผู้เสียหายมาต่อสู้กันนะ
ตามหลักจริงมันต้องต่อสู้กับเขา
ถ้าเราลวงโลกจริงเนี่ยเราไม่ได้อยู่ถึงขนาดนี้หรอก
พ่อปู่นี่เป็นคนที่ช่วยเหลือจริงญาติโยมช่วยเหลือจริง
แต่จะมาให้เราลวงลูกนี่พ่อปู่จะเอาเรื่องถึงที่สุดเลยเรื่องนี้
เพราะว่ามันเป็นเรื่องไม่เป็นจริง
คุณแซคก็เลยกลับไปถามพี่สิริพรประพาอีกทีนึงว่า
พี่ผมไปคุยกับปู่ฤษีมาแล้วนะ
เขาบอกแบบนี้ว่าคือเงินที่โอนมาเขาก็โอนต่อให้พันเอกอะ
เขาบอกว่าพี่ก็รับรู้อันนี้พี่รับรู้จริงหรือเปล่า
ว่าเขาโอนต่อให้พันเอกไม่ได้อยู่ที่เขา

ส่วนพันเอกเป็นคนช่วยเหลือเธอยืนยันแบบนี้
เรื่องคดีความนะคะตำรวจสภศรีธาตุบอกว่า

รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ออกหมายเรียก
นายวีรยุทธ์หรือว่าฤษีตั้มนี่แหละ

กติกานะคะถ้าเรียกแล้วไม่มาสองครั้ง
ก็จะออกหมายจับข้อหาช่อโกงค่ะ